ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อยค่ะ

โอ้โหเจ้าที่ดับเพลิงเนี่ยเขาต้องระดมรถน้ำไปเป็นสิบคันเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เขามีตั้งข้อสงสัยว่าก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านนี่แหละ

เออตำรวจสภเมืองแพร่เขาก็ประสานรถดับเพลิงแหละนะคะ

ที่นี่อยู่ที่นะคะตำบลป่าแมทอำเภอเมืองแพร่
เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหใช้เวลาดับไฟสักสี่สิบนาทีได้
ก็โชคดีที่มันไม่ได้ลุกลามไปแถวบ้านใกล้เรือนเคียงตรงนั้นนะคะ
ค่าเสียหายเบื้องต้นก็ประมาณเอาไว้สักประมาณสามแสนค่ะ
คนที่อยู่บ้านหลังนี้เขาชื่อว่านายเนรนามสมมุตินะคะอายุสามสิบห้าปี
ก็แหมมีการคือให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็ร้องไห้พูดจาวกไปวนมา
ทีนี้ไปจับใจความได้แบบนี้เขาบอกว่าเขาว่านอนหลับอยู่ในบ้าน
คือเนรเนี่ย หนีกองเพลิงจากบ้านตัวเองออกมามีข้าวของติดตัวมาบางสิ่งบางอย่าง
เขาร้องไห้ว่ายังไง เขาร้องไห้แล้วเขาก็เหมือนกับพูดไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะคะ
แต่เขาบอกว่าตอนที่เขาหลับอยู่จู่รู้สึกเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
รู้สึกเหมือนถูกสายใยแห่งความร้อนมันมาพาดที่คอแต่เห็นนะว่าคอเขาแดงจริงๆนะคะ
แล้วเขาบอกเขาเลยสะดุ้งตื่นจากนั้นเนี่ยโอ้โหเห็นไฟมันลุกไหม้บ้านอย่างรวดเร็ว
เลยรีบขนของเท่าที่จะขนได้หนีตายออกมา สายใยแห่งความร้อน
สายใยแห่งความร้อนเราก็ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรนะคะ
ครับ ทีนี้ญาติญาติเขาก็บอกแบบนี้ว่านายเนน่ะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
คือพ่อกับแม่ของนายเนรเสียชีวิตไปหมดแล้ว
แต่ญาติบอกว่าตัวในเนเนี่ยเขามีประวัติป่วยจิตเวท
โอ้โหเพราะเคยเสพยามาก่อน

จะเผาบ้านทิ้ง ญาติญาติและเพื่อนบ้านแถวนั้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านไปไหนไกลเลย
เพราะกลัวว่านายเนรจะเผาบ้านและสุดท้ายเดี๋ยวมันจะลุกลามไปตรงเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นแหละค่ะ
แม่ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี้ยเขาบอกว่านายเนรไปรื้อไม้สักที่บ้านเนี่ยออกไปส่วนหนึ่ง
เอาไปขายได้เงินมาสักหมื่นกว่าบาทแล้วก็กลายเป็นมาเกิดเหตุเพลิงไหม้
อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะว่าไม่แน่ใจว่าในเนเนี่ยเผาบ้านตัวเองหรือเปล่าค่ะ
โอ้โหไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อไปนะครับ อืม ค่ะ